คุณผู้ชมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร
คดีนั้นก็ยังคงสืบสวนกันต่อไป

ราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อย่างไม่มีกำหนดนะฮะเนื่องจากพบว่า

การทำคดีหวยสามสิบล้านบาทครับ
ผลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
เรตำรวจแห่งชาติระบุถึง
คำสั่งย้ายพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล

เมืองต้นพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐาน
แล้วก็สำนวนการสอบสวนในคดีหวย สามสิบ ล้านบาทจริงครับ
จึงต้องมีคำสั่งย้ายเพื่อให้พนักงานสอบสวนมีความสะดวก
ในการรวบรวมหลักฐานที่จะเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้บ้างนะครับว่ามีบุคคลใด
ขณะที่ตำรวจอีกสี่นายที่ถูกเชิญไปสอบปากคำ
พนักงานสอบสวนกองปราบปรามนั้น
ตอนนี้ต้องรอผลจากคณะทำงานที่จะสรุปคดีว่ามีใครผิดอย่างไรบ้าง
เป็นความผิดทางวินัยหรือว่าเป็นความผิดทางอาญา
ซึ่งหากพบว่ามีความผิดจะถูกส่งเรื่องไปให้กับสำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือปปทเพื่อพิจารณาในการดำเนินคดีต่อไปครับ
ส่วนเรื่องของการออกหมายจับบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
ตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้
เนื่องจากว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
สำหรับเอกสารลับที่ออกมาก่อนหน้านี้
เชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้วนะปั๊มตัวแดงเลย
เอกสารลับซึ่งเป็นเอกสารเรื่องของการสอบสวนพยานทั้งหมด
ในคดีนี้มีการถูกเผยแพร่ออกมา
เรื่องนี้พลตำรวจเอกสุชาติ

ขอให้สื่อมวลชนระมัดระวังในการเผยแพร่เอกสาร
เนื่องจากอาจเข้าข่ายความผิดทางอาญาได้
และจะต้องถูกดำเนินคดีทันทีด้วย

อย่าไปส่งเลยเอกสารลับที่มันออกมาเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไปมีผลกับรูปคดีด้วยนะฮะ
ขณะที่พลตำรวจตรีสุทธิเปิดเผยว่า
ก็ติดรัชการอยู่ที่จังหวัดเชียงบราย

ก็ประสานขอเลื่อนการรายงานตัวเป็นพรุ่งนี้
ขณะที่แหล่งข่าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า

การถูกสั่งย้ายช่วยราชการขาดจากตำแหน่งเดิมเนี่ย
ไม่ว่าจะติดงานติดอบรมหรืออะไรก็ตามต้องมา

ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่ายังไม่มานะฮะ
ด้านนายปรีชาไคร่ครวนหรือว่าครูปีชา
ผู้อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทก็ยืนยัน
ไม่ได้รู้จักกับผู้บังคับการตำรวจภูทร

แต่เคยพบกันเพียงสองครั้งคือ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และ หนึ่ง ธันวาคม สองพัน
โดยการพบกันครั้งนั้นเป็นเพียงการนำหลักฐานทางคดีไปมอบให้
และตลอดการสนทนานายปรีชาหรือครูปีชาอ้างว่า

รวมไปถึงไม่เคยพูดคุยกันทางโทรศัพท์ด้วยนะครับ
หากการถูกสั่งย้ายครั้งนี้เป็นเพราะ

และกังวลว่าและไม่กังวลว่าการสั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจจังหวัด
กาญจนบุรีจะกระทบกับรูปคดี
โดยวันนี้ทางด้านของครูปีชาก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมแหละคุณผู้ชมว่า

ตเตอรี่เป็นของเขาจริงซื้อมาจริงทำหล่นหายจริง
ส่วนบริเวณด้านหน้าที่บริเวณหน้าบ้านของนางรัตนาพร
พาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบินเมื่อวานเนี่ย
มีการติดกระดาษเอาไว้ที่ประตูบ้านเป็นภาษาอังกฤษ

คือต้องการความเป็นส่วนตัวแหละ
หรือไม่อนุญาตให้สุนัขเข้ามาในบ้านนี้

ซึ่งคาดว่าลูกเขยที่เป็นชาวต่างชาติ

แต่ว่าวันนี้ก็มีการนำกระดาษนั้นออกไปแล้ว
อันนี้ก็เหมือนเป็นการกระทบอะไรหรือเปล่า
เป็นการประชดใครหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน